ต่อกันที่นางเอกสาวเรตติ้งดีเรตติ้งปังคนนี้หน่อยดีกว่านะคะน้องแป้งลูกพี่เอชายามิตรชัยนั่นเองค่ะ
ตอนนี้กำลังดังเปรี้ยงปร่างเลยคุณผู้ชมกับละครเรื่องคุ้งเสน่หาทางวิกหมอชิดเขา
แต่อยากจะให้คุณผู้ชมจำชื่อใหม่ของน้องดีเล่าอย่างนี้ก่อน
น้องแป้งนะคะเขามาจับคู่กับพี่นีโน่พระเอกลิเกคนหล่อกระแสความจิ้นเนี่ยส่งให้แม่ยกแฟนคลับเทใจให้เต็มเปี่ยมค่ะ
ขนาดวันแฟนมิตติ้งเนี่ยมีคนเอาพวงมาลัยไปคล้องจนท่วมหัวท่วมตัวคุณดูสิแบงค์ทั้งนั้นเลยเงินสดทั้งนั้นเลย
น้องแป้งบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะบอกว่าพี่รู้ไหมว่าทำไมหนูถึงปังขึ้นหนูเริ่มสังเกตตัวเอง
แป้งก็อยู่วงการนี้มานานนะคุณผู้ชมเพราะว่าน้องเนี่ยเพิ่งไปเปลี่ยนชื่อจริงมาเมื่อตอนปลายปีค่ะ
ชื่อเดิมของน้องคือแป้งพรพัชนกไม่ต้องจำชื่อนี้จำชื่อใหม่ดีกว่า
ชื่อน้องแป้งสรรชัดคุณผู้ชมสาเหตุก็เป็นเพราะว่ามีความเชื่อเรื่องด่วนล้วนเลยคุณผู้ชม
เรื่องดวงล้วนเลยนะก่อนหน้านี้น้องบอกทำอะไรก็ไม่สุดมันติดติดขัดยังไงก็ไม่รู้
แม่ก็เลยเอาดวงน้องแป้งนี่นะคะไปให้พระอาจารย์ที่เคารพรักดูให้
ก่อนจะผูกดวงจนได้ชื่อนี้มาแล้วก็กระแสถามนิดนึงเรื่องหัวใจงานปังและอยากรู้เรื่องหัวใจบ้าง
น้องแป้งบอกว่าตอนนี้หนูมีคนคุยแล้วค่ะพี่แล้วหนุ่มคนนี้นะ
คุณพ่อเอชายามิดชัยที่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องห่วงลูกสาวแบบสุดๆเห็นว่างานนี้ไฟเขียวซิ่งไปเลยจ้า
จากพรพัชนกเปลี่ยนเป็นสรัญชัด ใช่ค่ะเพราะว่าเปลี่ยนให้คุณแม่สบายใจแล้วกัน
เพราะว่า เหมือนกับชื่อพรพัชนกเหมือนจะดีแล้วมันก็ยังไม่สุดอะไรอย่างนี้
คุณพ่อโอเคหมดเลยพ่อก็ตามใจแม่ว่าเออเธอหามาแล้วก็โอเคก็โอเค
แป้งสรัญฉัตรค่ะแต่แต่คนก็จะเรียกหนูว่าแป้งมิตรชัย

ก็มีมีมีคุยค่ะ คุณพ่อไม่ติดแล้วแต่ว่าน่าจะเป็นเรามากกว่าเพราะว่าเหมือนช่วงอายุตอนนี้หนูชอบทำงาน
เออฟังเสียงน้องแล้วเพลินๆเลยนะคนเขาเสียงดีเสียงเพราะนะแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้ข่าวว่าคุณพ่อห่วงมาก ตอนนี้คุณพ่อทำสงสัยทำใจได้
สาวโตแล้วต้องปล่อยนิดนึง